มีเรื่องที่ต้องมาย้ำเตือนกันครับคุณผู้ชมใครใช้ประกันสังคมในการตรวจสุขภาพประจำปี
ย้ำนะว่าการเอ็กซเรย์ปอดตรวจเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยก็อยู่ในรายการตรวจด้วยนะ
ส่วนชาวนารอเฮได้เลยครับรัฐบาลอนุมัติโครงการประกันราคาข้าวปีนี้
แล้วก็เพิ่มส่วนต่างให้ด้วยติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกที่ต้องรู้ครับยังเกี่ยวข้องกับการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปก
ที่จะมีการปิดพื้นที่หน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์
ตั้งแต่วันนี้จนวันเสาร์ก็คือ สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายน
เป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมทางกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยและการจราจร

เขาประกาศขยายเวลาการลงทะเบียนของประชาชน

ที่เขาปิดถนนรัชดาพิเศษช่วงแยกอโศกถึงแยกพระรามสี่
โดยท่านสามารถไปลงทะเบียนรับบัตรผ่านเข้าพื้นที่ได้
จนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนก็คือวันเสาร์เลยครับ
ส่วนใครจะเป็นในการไปส่งพัสดุปรายศนีย์แจ้งเจ้าหน้าที่ได้
เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนครับ

ก็ไปได้ที่สนลุมพินีแล้วก็สนทองหล่อนะครับ

เพราะว่าคอรมอลมีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่

วงเงิน แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทครับ
โดยมีชาวนาได้ประโยชน์ประมาณ สี่ล้านเจ็ดแสนราย
ราคาประกันรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ตามชนิดราคาข้าว
และจะมีค่าส่วนต่างไร่ละ หนึ่งพัน บาท
ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ หรือเป็นเงินไม่เกิน สองหมื่น บาทครับ
โดยเกษตรกรสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์
โดยกรอกเลขบัตรประชาชน ระบบจะแจ้งรายละเอียด
จำนวนเงินและโครงการช่วยเหลือที่ได้รับ
ซึ่งเงินเนี่ยจะโอนผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสครับ
เกษตรกรก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเป็นงวดๆไปนะครับ
ส่วนใครใช้สิทธิ์ประกันสังคมตรวจสุขภาพประจำปีฟรี
ซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า
มีตรวจเช็คสุขภาพฟรี สิบสี่ รายการ
เกี่ยวเนื่องมาจากมะเร็งปอดที่เป็นหนึ่งในสาเหตุการ
เสียชีวิตอันดับต้นของคนไทยที่มีแนวโน้ม
เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยเป็นโรคร้ายที่พบในเพศชาย
มากเป็นอันดับสองและในเพศหญิงเป็นอันดับห้า
มีอัตราการเสียชีวิตคิดเป็น สี่สิบ คนต่อวันครับ
ปัจจัยมาจากการรับควันบุหรี่มือสอง
สัมผัสสารก่อมะเร็งและมลภาวะทางอากาศ
ดังนั้นครับการตรวจสุขภาพปอดประจำปีจึงสำคัญมาก
เพื่อหาความผิดปกติของปอดจะได้รักษาได้ทันการครับ